พี่ชายน้องชายค่ะฝั่งน้องชายเอาปืนมาแล้วก็มาขู่พี่
พี่ชอบด่าผมแล้วก็ด่าเมียผมด้วย
คราวนี้หนีค่ะตัวน้องนี่แหละหนีแล้วก็เอาเมียหนีไปด้วย
ล่ากันข้ามทุ่งอย่ามายุ่งกับผมลองดูค่ะ
จะไปคุยที่ไหน นี่นะเรามาคุยสารวัตรแป๊บนึงนะให้จบเลยสารวัตรรับรองไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย
มานั่งไม่มีสารวัตรรับรองรับประกัน ไม่ไม่ไม่ครับผมเดินเข้าไปได้ครับสารวัตร พาไปคุยเชื่อดิ มึงก็รู้นิสัยสารวัตรดีสารวัตรไม่เคยทำมึงวางมีดวางไม้ให้ครบ

คือเนี่ยต้องเจรจากันแบบตะโกนตะโกนแบบนี้เห็นไหม

ใช่ก็ถึงบอกไงแล้วใช้เวลา
เห็นทุ่งนากว้างใหญ่แบบนี้

เหมือนเป็นมีดดาบใช่ไหม เนี่ยคุณผู้ชมแต่จริงๆเหตุการณ์นี้เขามีปืนด้วยนะ ใช่ไหม
ซึ่งอันนี้ให้ดูก่อนตรงนี้อยู่ตรงกลางทุ่งนาเลยที่อำเภอนครหลวงของอายุทยาค่ะ
ตำรวจภูทรนครหลวงก็ต้องนำกำลังเอาอุปกรณ์ไปปิดล้อมพื้นที่
ผู้ชายคนนั้นที่ใส่หมวกอยู่นั่นนะชื่อมอสสุพนัทอายุยี่สิบแปดปีเขาคลั่ง
คือตอนแรกเขาเอาปืนไปขู่พี่ไปขู่พี่แล้วก็หนีมาแถวนี้
มากับเมียที่ยืนอยู่ข้างเป็นชาวกัมพูชานะคะ
ทีนี้ตำรวจก็เกลี้ยกล่อมมอสใจเย็นใจเย็นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรับประกันเลยไม่มีอะไรหรอก
แล้วก็พาเมียเดินลัดล้อไปเรื่อยตามคันนาเดินไปสี่โลกว่าคิดดูสิ
จนไปถึงหมู่ห้าที่ตำบลคลองสแก่ค่ะตำรวจก็ต้องกระจายกำลังกันปิดล้อม
กดดันให้ในมอสกับเมียเนี่ยยอมมอบตัวแล้วในมอสก็ตะโกนบอกตำรวจว่า
อย่ามายุ่งนี่มันเรื่องในครอบครัวไปเลยเดี๋ยวเดินกลับบ้านเอง
ก็เดินลัดล้ออยู่ในทุ่งนาเกือบห้าชั่วโมงหลังจากนั้น
ก็เดินเข้าไปในหมู่บ้านค่ะบอกจะกลับบ้านใช่ไหม
ตำรวจก็รออยู่ซุ่มอยู่ตรงถนนสายบ่อโพงนครหลวงค่ะจนในมอสกับ
เมียเนี่ยเดินเข้าไปในร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งร้านนั้นเป็นบ้านญาติคุณผู้ชมดูตำรวจ เอาไปแล้วเหล็กง่าม เอาโล่ไปแล้วเตรียมแล้ว ทีนี้ก็พยายามจะเจรจาอีกรอบหนึ่ง

ต้องประสานให้แม่ของมอสมาเกลี้ยกล่อมลูกชายที
แล้วก็ถึงรู้ว่าอ๋อไอ้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย
จุดเริ่มเรื่องมันมาจากที่มอสน้อยใจพี่ชาย
พี่ชายเอาแต่ดุเอาแต่ด่ามอส

ที่เนี่ยทำไมพี่ต้องแจ้งตำรวจมาจับผมอะ
สุดท้ายตำรวจก็ต้องมาเลยค่ะ

โลกกำบังนี่นี่เข้าไปในร้านแล้ว

แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าเอ๊ะ

เหมือนกับเป็นดาบเป็นมีดหรือเปล่า
ที่พันผ้าอยู่ตอนที่เดินไปที่ทุ่งนานั่นน่ะ
เป็นดาบแบบสมุไรค่ะ

ใช่นั่นแปลว่าอาวุธนะทั้งดาบสามุไรทั้งปืนมีหมด

แล้วก็เวลายุ่งทีคลั่งทีก็จะมาทำลายข้าวของในบ้าน

แต่สุดท้ายก็ยังไม่เลิกเสพยา
และรอบนี้ที่มีอาการก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่ง

ตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ